ทึกที่เมื่อสักครู่นี้ได้เห็นภาพกันไปแวบนะคะ
มาติดตามกันดูค่ะเป็นเหตุการณ์ที่สถานีรถไฟ
ในจังหวัดอุบลราชธานีนะคะคือรถไฟเนี่ยกำลังจะเข้าจอด
อืมมีผู้ชายคนนึงที่อยู่บนขบวนเนี่ยก็รีบลง
ด้วยความเร่งรีบเนี่ยค่ะตอนที่รถไฟยังแล่นอยู่เนี่ย
เขาเสียหลักแล้วล้มลงแล้วตกลงไปในรางรถไฟค่ะ

นี่ค่ะคือรถไฟก็กำลังแล่นไปมันเหมือนกับชะลออะ
กำลังจะกำลังจะจอดแต่ว่ายังไม่จอด
แต่ว่าผู้ชายคนนี้รีบลงมานิดนึง

พอล้มปุ๊บหล่นลงไปในช่องที่รถไฟแล่นเนี่ยค่ะ
ก็เป็นเหตุทำให้เกิดเหตุสลดขึ้นนะคะ
ตอนสิบโมงยี่สิบของวันนี้ที่สถานีรถไฟอุบลราชธานี

เป็นขบวนรถไฟกรุงเทพอภิวัตรอุบลราชธานี
กำลังจะเข้าสถานีอุบลราชธานีสถานีปลายทางแล้วค่ะนะคะ
แล้วก็ผู้ชายคนนี้อายุประมาณห้าสิบถึงหกสิบปี
พลัดตกรางรถไฟจากขบวนรถไฟทางด้านขวา
ซึ่งทราบชื่อต่อมาว่าชื่อนายสมเชษรวยป้อมอายุห้าสิบแปดปี
แล้วเป็นพนักงานขับรถจากเวรสองด้วย

แขนซ้ายขาดขวาขาดนะขาขวาขาด
รถกู้ชีพนำส่งโรงพยาบาลวารินชำราบ
แต่ว่าสุดท้ายเสียชีวิตในเวลาต่อมาค่ะ
เห็นเหตุการณ์เล่าว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยนั่งอยู่โบกี้หน้าของขบวนรถไฟ
ก็คาดว่าเขาจะลงตรงจุดเกิดเหตุนี่แหละ
แต่ไม่อยากเดินย้อนกลับมาเขาเลยตัดสินใจกระโดดลงมาตอนที่รถกำลังเคลื่อนขบ
ก็เลยเป็นอย่างที่เห็นในคลิปนะคะซึ่งตอนนี้ก็กำลังจัดเตรียมเอกสารเตรียมรับศพไปทำ